ครับส่วนเรื่องนี้ครับ เช่าบ้าน เช่าบ้าน

ค้างค่าเช่าห้าเดือน
ทิ้งค่าน้ำค่าไฟไว้ให้เขาจ่ายด้วยแล้วนี่สภาพบ้านครับ

โอ้โหในข่าวใช้คำว่าพังพินาศ
เจ้าของบ้านนะครับโอ้โหเขาบอกว่า
ต้องรับผิดชอบเองเนี่ยเกือบเกือบสองแสนบาทฮะ
นางสาวกันวรีแจ่มจันทร์หรือว่าคุณแอมเล่าบอกว่า
แม่ของเธอเนี่ยปล่อยบ้านย่านกรุงเทพกรีธา

ให้คุณครูท่านหนึ่งเช่าปีกว่าแล้ว
ช่วงแรกก็จ่ายเงินดีตามกำหนดแต่มาหลังก็ผัดก็ผ่อน

แต่แม่ของเธอเห็นใจครับก็ยอมให้ค้างค่าเช่าแต่สุดท้าย
คนเช่าทิ้งบ้านไว้พร้อมค่าเช่าห้าเดือน
เป็นเงินเกือบเจ็ดหมื่นบาทแล้วย้ายหนีไปเลย
ส่วนสภาพบ้านไม่ต้องพูดถึงครับสุดเละสุดพัง
ก่อนเช่าซ้ายมือหลังเช่าคือขวามือนะครับ
มีหนำซ้ำคนเช่าบ้านทิ้งค่าน้ำสองพัน
ค่าไฟอีกสองหมื่น ไว้ให้เธอจ่ายด้วยครับ โอ้โห ค่ะ
มีการเจรจากันแล้วล่ะมีการเจรจากันแล้ว
ผู้เช่านะครับยอมเซ็นหนังสือสัญญายินยอมจ่ายค่าเช่าห้าเดือนที่ค้างอยู่
นะครับกับค่าซ่อมบ้านค่าน้ำค่าไฟ รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
มีการเจรจาต่อรองขอแบ่งจ่ายเดือนละ หกพัน บาท
กว่าจะครบตามจำนวนที่กำหนดซึ่งเธอก็โอเคตกลง
แต่หลังจากนั้นผู้เช่าบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินนะหมุนไม่ค่อยทัน
ขอแบ่งจ่ายสองเดือนแรกเดือนละสามพันก่อนได้ไหมนะฮะ
ซึ่งแม่เธอก็เห็นใจบอกอะก็ได้
ผ่านไปสองเดือนครับได้เงินมาทั้งหมด หกพัน บาท
จากนั้นผู้เช่าก็ไม่ยอมจ่ายเงินอีกแล้ว
เธอตัดสินใจนะครับไปหาผู้เช่าที่โรงเรียนแต่ปรากฏว่าถูกบ่ายเบียง
แล้วบอกว่าจะไม่จ่ายเงินที่ค้างอยู่แล้วอยากได้ไปฟ้องเอา
เธอไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับไปแจ้งความกับตำรวจสามครั้งแล้ว
มันเป็นยังไงฮะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค้างค่าเช่าทั้งหมดหกเดือนนะครับ
พอหลังจากหกเดือนเนี่ยเราเข้ามาที่บ้าน
สภาพบ้านก็คือพังเลยพอมาติดต่ออีกทีเขาก็ทิ้งไปเลย

เขาจะใช้หนี้ให้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาททั้งหมด
คือในสัญญาเนี่ยนะครับระบุว่าจะชำระเดือนละ หกพัน ไปจนหมด

แล้วเขาก็ชำระมาแค่เดือนละ สามพัน สองเดือน
แม่เขาก็เลยแบบว่าเขาก็ไม่โอเค
เพราะว่าค้างมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทางแม่ก็เลยโทรไปคุยกับเขา
เขาก็เลยบอกว่าให้ไปฟ้องร้องเอา
คุณผู้ชมแล้วข้อกฎหมายว่ายังไง
เราไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ

ที่คุณตำรวจแจ้งว่าทำอะไรไม่ได้

เพราะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาและการละเมิด

ถ้าเจ้าของบ้านจะเรียกค่าเสียหาย
อีกฝ่ายไม่ยอมจ่ายขั้นแรกเลยครับ
ทำเป็นหนังสือไปแจ้งเตือนคนเช่า

บวกกันไปได้เลยครับตอนฟ้องครับ